ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์แก๊สระเบิดในบ้านพักคนงานที่สระบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้ผู้บาดเจ็บเนี่ยห้าคนนะครับหนึ่งในนั้นเป็นเด็กหญิงวัยหกขวบนะฮะ
เด็กหญิงคนนี้สาหัสค่ะนะแรงระเบิดเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพนะใครที่คิดภาพไม่ออกนะครับว่าแก๊สระเบิดในบ้านเนี่ยเป็นยังไง
นี่ฮะ เป็นแบบนี้ฮะ กระจัดกระจายไปหมดฮะ
แรงอัดของแรงระเบิดนะครับสภาพห้องพักคนงานในบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ
อยู่ที่ตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีนะครับ
ถังแก๊สระเบิดนะครับข้าวของพังเสียหายหมดฝ้าเพดานนี่แบบโอ้โห
ถูกแรงระเบิดจนเปิดอย่างนี้เลยอะ ที่นอนนี่ถูกไฟไหม้หมด
ห้องเนี่ยเต็มไปด้วยลักษณะแบบสารเคมีดับเพลิงแบบผงนะฮะ
เกลือนเต็มพื้นเลยคนเจ็บห้าคนนะครับ
มีนางสาวรุ่งอรุณ นายชวันวิทย์นางสาวซีรานี
มีเด็กหญิงสุรินทิพย์หรือว่าน้องน้ำเพชรอายุหกขวบ
เด็กหญิงกาญจนาภาหรือน้องไบท์อายุแปดขวบนะครับ
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ตรวจสอบเบื้องต้น
เกิดจากถังแก๊สหุงต้ม ที่สายรัดหัวแก๊สเนี่ยมันหลุด
ไม่มีตัวรัดที่จะรัดเอาไว้ด้วยนะครับ
ทำให้เกิดแรงดันออกจากถังแก๊ส
แล้วแก๊สก็รั่วนะครับมันก็เกิดการศูนยากาศระเบิดดังสนั่นขึ้น
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ลักษณะก็เป็นห้องพักคนงานเรียงแถวกันสิบห้องเป็นชั้นเดียวนะครับ

ข้าวของนี่ก็พังหมดอย่างสภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คุณวิรยุทธ์เดินทางไปที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
ไปกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัด
เพื่อไปเยี่ยมอาการของคนเจ็บนะครับ
ได้เจอนางสาวสิรานีหนึ่งในคนเจ็บที่เป็นเจ้าของห้องที่เกิดเหตุ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับน้องน้ำเพชรลูกสาว
รวมทั้งนายชวันวิทย์น้องชายแล้วก็นางสาวรุ่งอรุณที่เป็นน้องสะพ้าย
ขี่จักรยานยนต์กลับมาจากตลาดมาถึงห้องพัก
นางสาวรุ่งอรุณนำอาหารที่ซื้อมาไปแช่ตู้เย็นในห้อง
โดยน้องน้ำเพชรเนี่ยเดินตามเข้าไปด้วย ระหว่างนั้นได้กลิ่นแก๊สฟุ้งออกมานอกห้องแล้ว
เมื่อเปิดประตูเข้าไปปรากฏว่าในห้องเนี่ยมันมืดมืดจนมองไม่เห็น
ก็เลยไปเปิดไฟฮะสวิตช์ไฟอยู่ข้างห้องข้างประตูอะฮะค่ะ
ทันใดนั้นแก๊สมันก็ระเบิดขึ้นมาเลยแรงระเบิดทำให้คนเจ็บกันหมดห้าคน
มาดูอาการของคนเจ็บแต่ละคนนะคะ นางสาวรุ่งอรุณคนที่เปิดสวิตช์ไฟอะค่ะ
บาดเจ็บสาหัสตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลสระบุรี
เด็กหญิงสิรินทิพย์หรือว่าน้องน้ำเพชรวัยหกขวบเนี่ยนะคะ
ตามตัวก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกเผาไหม้ของแรงดันระเบิดตอนนี้
รักษาตัวอยู่ที่กรุงเทพเตรียมจะต้องผ่าตัดเอาน้ำเหลืองออกที่บริเวณแขนขวา
นายชวันวิทย์บาดเจ็บภายนอกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย
เพราะว่าเขาไปช่วยนางสาวรุ่งอรุณกับเด็กหญิงสิรินทิพย์
ตอนนี้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดลบบุรี
นางสาวสิรานีได้รับบาดเจ็บมีรอยไหม้ตามผิวหนังนะคะที่แขนทั้งสองข้าง
แล้วก็ที่บริเวณใบหน้าด้วยเพราะว่าพยายามเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองคน
เช่นเดียวกัน เด็กหญิงกาญจนาภาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
จากแรงกระแทกของระเบิดแล้วก็ไฟไหม้ผมนะคะ
เพราะว่าก็นั่งเล่นอยู่ที่หน้าห้องค่ะ
ไม่ได้ฝุ่นอะไรเพราะว่ารู้สึกทางแก๊สมันลั่วมันลั่วแบบนี้
ที่ข่าวบอกว่าระเบิดไม่ใช่ระเบิดแต่มันเกิดมันรั่ว
แล้วรั่วแล้วมันก็อยู่ในห้องอัดมานานนะครับ
ก็เลยเจ้าของมาจากตลาดมันมันกินเก็ดมันออก
ก็เลยพอดีมาเปิดไฟ เปิดไฟพอดีมันสปาก
ก็เลยไฟมันลุกไหม้มาเลยครับ
แต่มันสายมันหลุดสายที่ที่เข็มขัดหลุด
หลุดปุ๊บมันรั่วมันแบบว่ารั่วเหมือนเหมือนน้ำนั่นแหละรั่ว
แต่มันมีทางออกอะมันก็อบอยู่ในห้อง

หลุดออกจากถังใช่ไหม

ด้านพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิบเอกเดชชัยสมประสงค์

รวมถึงสาธิตกรณีที่ลืมปิดวาวแก๊สเป็นเวลานาน
ทำให้เกิดแรงดันบริเวณสายส่งแก๊สก็เป็นสาเหตุ
ทำให้สายแก๊สหลุดออกจากขั้วที่บริเวณหัวแก๊ส
ก็เลยทำให้แก๊สที่บรรจุอยู่ในถังรั่วไหลออกมานี่นะคะ
อธิบายแล้วก็มีการสาธิตให้ดูแบบนี้

มีแก๊สฟุ้งกระจายอยู่ทั่วห้องอยู่แล้ว
แล้วแก๊สมันโอ้โหอบอวนอยู่ในห้องทีนี้แหละ
ระเบิดเลยนะคะเพราะว่ามีองค์ประกอบสามอย่างคือประกายไฟที่มาจากขั้วสวิชไฟเวลาเปิดปิด
คือออกซิเจนที่มีอยู่ในอากาศอยู่แล้วสามแก๊สที่รั่วไหลออกมาจากถัง
พอสามอย่างรวมกันมีประกายไฟปุ๊บโอ้โหก็เนี่ยค่ะเกิดเหตุ
มีแรงดันขึ้นมาแล้วก็ปะทุนะคะระเบิดขึ้น ดังนั้นก่อนออกจากบ้านก็ตรวจสอบให้ดี อืม
ปิดวาวแก๊สเรียบร้อยแล้วหรือยังเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้นะคะ
วาวแก๊สเนี่ยสำคัญต้องตรวจสอบให้ดีนะฮะ และที่สำคัญก็คือถ้าคุณเข้าบ้านปุ๊บ ค่ะ
คุณได้กลิ่นแก๊ส อย่าเพิ่งรีบไปปิดเปิดไฟอะไรพวกนี้บางคนก็ต้องเปิดไว้ก่อนใช่ไหม อืมใช่
เพื่อจะหาที่มันฟึกขึ้นมาเนี่ย ประกายไฟมันติดอย่างเงี้ยค่ะ